สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาแล้วมาเจอกันสามคนพร้อมหน้าแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ

เมื่อวานหายไปหนึ่งวัน หลายคนก็ถามว่าหายไปไหนหายไปไหนจะกลับมาเมื่อไหร่ เออไปไหนมา
จริงผมว่าจะต่ออีกสักสองสามวันนะเนี่ย
เออถ้าคุณอยู่ต่ออีกคุณก็อยู่ไปเลยค่ะไม่ต้องมาแล้วค่ะ

หัวหน้าท่านพูดแบบนี้เลยว่าถ้าคุณชนะยังไม่กลับมากรุณาอยู่ที่อื่นยาวเลยนะ
คนก็เลยต้องรีบบึงกลับมากรุงเทพ
คือถ้าวิ่งได้ผมวิ่งเลยนะจากจุดนั้น
หัวใจอยู่ที่นี่เลยอยากจะมาเจอคุณผู้ชม
แล้วในวันที่สุดเราก็เหมือนกับแบบกลับมาพร้อมหน้ากันแล้ว

คุณผู้ชมจะเดินทางไปไหนมาไหนมันก็ต้องมีความพร้อม
ในเรื่องของการเตรียมน้ำมงน้ำมันให้พร้อม
ถูกไหมจะขับรถขับราไปไหนยิ่งช่วงนี้เดินทางไกลอยู่นะคะ
แต่ประเด็นมันคือว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นนะคะ
เช็คราคาน้ำมันกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
จะได้เตรียมสตุ้งสตังค์กันให้พร้อม
นี่ค่ะ น้ำมันขึ้นรับปีใหม่เลยเหรอ มันรับศักราชใหม่นะคะก็ต้องจ่ายกันเพิ่มลอยเล็กน้อย แต่ก็ต้องยอม
ส่วนดีเซลยังคงราคาเดิมค่ะคุณชนะสามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์

ยังคงนิ่งอยู่ตอนเขาขึ้นก็ไม่ขึ้นตอนเขาลงก็ไม่ลงกับเขา
ขณะที่สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็พิจารณากรอบวงเงินกู้เฟสสองในวงเงิน สามหมื่น ล้านนะคะ
เพื่อที่จะนำมาเสริมสภาพคล่องให้กับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยอดณวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกติดลบอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าล้านบาท
ก็เดี๋ยวจะนำมตินี้เสนออนุมัติให้แก่คอรมอต่อไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลนั้นจะยังคงตึงราคาไม่เกินสามสิบห้าบาทได้อีกนานเท่าไหร่

ไม่มีใครรู้หรอกอนาคตน้ำมันจะราคาเท่าไหร่ นะคะยังไงเรา
ยังคงต้องได้ใช้อยู่ในช่วงนี้ต่อให้บางคนจะเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าแล้วก็ตามนะคะ
แต่ว่ายังคงต้องใช้น้ำมันไปอีกสักระยะหนึ่งเลยล่ะ จริง
ก็ได้แต่คาดการณ์เนาะว่าน้ำมันมันจะขึ้นจะลงอะไรยังไง
อ่าลองหาวิธีประหยัดพลังงานอื่นๆดูแล้วกันนะคะ ใช่ครับส่วนปีนี้ครับปีแห่งผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นแล้วสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
ชาติครับก็เลยจัดสิทธิประโยชน์มอบให้ผู้สูงอายุจะมีอะไรบ้างไปดูครับ

ผมเข้าสู่วัยนั้นแล้ว

เพราะต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบ
ก็เลยมีประชาชนแล้วก็ผู้สูงอายุเพิ่มมาปีละ หนึ่ง ล้านคนนะครับ
ทั้งนี้ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็เลยจัดสิทธิประโยชน์เพื่อผู้สูงอายุฮะ
มอบบริการและวัสดุอุปกรณ์เพื่อดูแลสุขภาพแก่ผู้สูงอายุตลอดปี

สำหรับผู้สูงอายุสามรายการเนี่ยอุปกรณ์มีอะไรบ้าง

จริงผู้สูงอายุจะสายตาอะไร

ใช่แต่ได้หมดจำนวนเท่าไหร่ห้าแสนราย
คือปัญหาสายตาแตกต่างกันออกไปบางคนเป็นเรื่องของต้อกระจกก็ว่าไป

ถามว่าผู้สูงอายุที่สายตาสั้นมีไหม
ก็มีดังนั้นแว่นจึงจำเป็น
ใช่ฮะอันนี้ก็จำเป็น อะไรครับ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แล้วก็แผ่นรองทรัพย์

และที่สำคัญมีนี่ด้วยแผ่นเสริมซับซึมซับการขับถ่าย ห้า ล้านชิ้นครับ
ฟันเทียม เจ็ดหมื่นแปดพัน ชิ้น
อันนี้ อันนี้ก็จำเป็นแล้วผมก็มีแล้วด้วยนี่ไง ใช่
นี่คุณชนะต้องดูเลย
และรากฟันเทียม เจ็ดพันสองร้อย ชิ้น
โดยสามารถจ้องคิวผ่านกระเป๋าสุขภาพ
เลือกสปสชในแอปเป๋าตังได้ทั่วประเทศเลยนะครับ
ต้องดูแลผู้สูงอายุอย่างดีนะคะ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่อยู่มายาวนานนะคะ

แต่ว่าผู้สูงอายุบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าสร้างอะไรเอาไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่เขาได้ประโยชน์บ้างไหมคะ

เป็นคนคนเดียวมั้งที่ยอมรับว่าตัวเองแก่

ด้วยนะเรื่องอายุมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อย

มีคนคนหนึ่งเขาขับรถตอนกลางค่ำกลางคืน

ขยิบขยื่นเลื่อนออกมากลางถนน

ไปดูพร้อมกันซิว่าเป็นอะไรครับ

ไม่ใช่ผีแต่เป็นลุงเอง

ลุงเต็มคาราเบลมาเลยครับ
โอ้โหแต่ทาแป้งมาสักขาวจั๊วเลยนะลุงนะ

ให้ดูกันเป็นอุทาหรณ์ด้วยคุณผู้ชมครับ

ไฟฟ้าแรงสูงในตำบลดูใต้

พลเมืองดีเขามาเจอเขาน่ะ
ขับรถมาคนเดียวแล้วไฟหน้ารถ
แล้วสาดไปเจอกับคุณลุงคนนี้

ตอนแรกนั่งงนเงนอยู่กลางถนน

แล้วคนขับรถมาเขาขับมาด้วยความเร็ว

ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่คนด้วยคิดว่าเป็นผีด้วย ค่ะ
สุดท้ายเป็นคุณลุงคนนี้เมาหนักเลยฮะ
อาการไม่ค่อยดีนะอันนี้ต้องพูดให้ฟัง
เพราะว่าต้องฝากเตือนจริงเพราะน่าจะดื่มมาเยอะ
อาเจียนเป็นไปได้อยู่แล้วคนที่ดื่มเยอะ
แต่นี่ถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดเลยนะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันจบงานนี้ต้องพาไปตรวจสุขภาพนะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุสักสี่ทุ่มครึ่งได้ครับคุณชิสาคุณจูด้ง ครับ
ตอนที่กำลังดูอาการคุณลุงอยู่อยู่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
วิ่งหน้าตาตื่นมาเลย แล้วก็ตะโกนบอกว่า พ่อหนูพ่อหนู พ่อหนูถูกรถชน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไปดูใกล้ๆอ้าว ค่ะ ว่า ฮะ เฮ้ย
ปรากฏว่า อ้าว เออ อ้าวเหรอเพื่อนพ่อเหรอคะ ถ้าไม่ใช่พ่อ ตอนแรกนึกว่าพ่อ แต่กลายเป็นเพื่อนพ่อ แล้วรู้ได้ไงเป็นเพื่อนพ่อ
ก็เพื่อนพ่อคนนี้นั่งจวดอยู่กับพ่อของเธอ เอ้าแล้วเพื่อนพ่อก็มาอยู่ในสภาพนี้
พ่อกลับบ้านไปนอนแล้ว ใช่เหลือแต่ลุงคนนี้แหละโอ้ยคุณลุงก็จะพอคุยรู้เรื่องนิดหน่อย อ๋อพ่อปลอดภัยดี
บอกนักข่าวบอกว่าอย่าเรียกลุงว่าขี้เมา พนักงานร้านเหล้าเขาเรียกลุงว่าลูกค้า ให้เรียกว่าอะไร
ลูกค้าลูกค้าสภาพนี้
ก็คือเรื่องของเรื่องคนแถวนั้นเขาจำได้ว่าลุงคนนี้ เมาประจำ หาที่หาจังหวะในการชวนเพื่อนแถวเนี้ย ดื่มเป็นประจำครับ เออ
แล้วมาคราวนี้น่าจะฉลองปีใหม่ ดื่มจัดดื่มหนัก จนอาเจียนเป็นเลือดเลยฮะ โอ้ โ ห ค่ะ อืมโอ้ โ ฮ
ก็เลยต้องฝากไปยังลูกหลานช่วยกำชับช่วยดูแลกันหน่อยเออวันละเป๊กวันละแบน
วันละเป๊กวันละแบนมันก็อย่างนี้แหละนะ
ใช่ค่ะก็อาจจะกลายเป็นเสพติดสุราเสพติดแอลกอฮอล์ไปแล้วค่ะ
เท่านั้นไม่พอเดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋มาข้างทางแบบนี้แล้วอาจจะเดินไปบนถนนโดนรถชนเกิดอุบัติเหตุอีกนะครับ
ฝากเตือนเพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องที่น่าเสียใจน่าเศร้าใจครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็อยากจะเตือนเหมือนกันสำหรับสาวนะคะ
ที่เดินทางโดยรถโดยสารหรือรถประจำทางก็แล้วแต่
อย่างกรณีเธอคนนี้ค่ะนั่งรถตู้
แต่ถูกหนุ่มหื่นที่นั่งข้างเนี่ย
บังคับให้ทำอนาจารย์คุณผู้ชม
สุดท้ายเธอลงมาจากรถไปได้เนี่ยไปบอกคนขับแท็กซี่
คนขับรถตู้ให้มาช่วยเหลือ
คนขับรถตู้โมโหอย่างหนักเลยค่ะ
ทำเพื่ออะไร นั่นรถกูด้วยนะ รถกูธรรมะเนี่ยแล้วมึง
มึงทำไมไม่รับวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวมึงไม่อะไรนี่รถกูทำมาหากิน
มึงขนาดนั้นเลยเหรอไปซื้อเขากินดิ ถ้าผู้หญิงมึงไม่สงสารเขาไง
แหม กูรูปร่างเหมือนโจรกูยังไม่ทำอย่างนี้อย่างมึงเลย

พอใจสิคะโมโหก็ด่าใหญ่เลยค่ะ
คุณตำรวจถึงขั้นต้องมาตบไหล่แล้วบอกเดี๋ยวผมจัดการเองพี่ใจเย็นใจเย็นนะพี่นะ
มันก็น่าโมโหแทนพี่เขาเหมือนกันถ้าพูดถึงอะนะคะ
เพราะว่าพี่คนขับรถตู้โดยสารคันนี้เขาขับรถเป็นอาชีพ
ทำมาหากินของเขามีคนมาทำอนาจารย์มันก็ไม่เป็นสิริมงคลใช่ไหม
รถตู้โดยสารคันนี้ค่ะเดินทางเส้นทางสายสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พี่เขาบอกไม่ไหวโมโหจริงวัยรุ่นชายคนนี้
ก่อเหตุอนาจารย์น้องผู้หญิงอายุยี่สิบสองปีเมื่อช่วงเย็นวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
ถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไงพี่คนขับรถตู้บอกว่า
ตอนแรกเนี่ยนะบนรถตู้โดยสารก็มีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนซึ่งก็คือน้องผู้เสียหายนี่แหละ
ส่วนผู้ชายคนก่อเหตุนี้นะคะเพิ่งขึ้นมาทีหลัง
จากอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พอนับจำนวนผู้โดยสารแล้วเท่ากับว่าในรถเนี่ยมีผู้โดยสารรวมสามคนใช่ไหมคะ
จังหวะนั้นแหละค่ะผู้ชายผู้ก่อเหตุคงเห็นผู้หญิงหลับอยู่ไง
แต่ว่าด้วยความที่เบาะมันสูงอะนะคนขับก็มองไม่เห็น
หรือคนอื่นก็ไม่ได้สังเกตถูกไหมเพราะว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหายนั่งเบาะหลังสุดเลย
ใช่อยู่ท้ายสุดมันมองยาก ก็นั่นสิคะแม้ว่าน้องเขาจะส่งเสียงร้องยังไงก็ตาม
ก็ไม่ได้ได้ยินอะไม่มีใครมาช่วยนะคะจนกระทั่งว่ารถเนี่ย
มาจอดตลาดเจ้าพรมอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
น้องผู้หญิงลงจากรถมาขอความช่วยเหลือ
คนขับบอกมองหน้าเนี่ยยังมีอะไรเหลว
ขาวขาวติดอยู่ที่ใบหน้าและเส้นผมอยู่เลย โอ้ไม่ขอพิจารณาต่อมันคืออะไรนะ
อืมก็คิดเอาเองแล้วกันเขาก็เลยรีบตามตัวผู้ก่อเหตุมานะคะ
ก็เลยไปพบอยู่ที่บริเวณห้องน้ำคิดว่าผู้ก่อเหตุคงจะไปล้างตัว
เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มค่ะก็สืบสาวราวเรื่อง

ตอนแรกผู้ชายผู้เกาะเหตุไม่ยอมรับนะคะ
แต่สุดท้ายก็ยอมจำนวนด้วยหลักฐาน
แล้วก็อ้างว่าไม่ตั้งใจ
ผู้เสียหายเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้มาจับตัวก่อนเลยค่ะ

แต่ว่าน้องเนี่ยเหมือนกับครึ่งหลับครึ่งตื่น
ฮะ คือไม่รู้ตัว เออ นะคะงัวเงียน่ะ คนกำลังหลับอยู่ไง แล้วเขา บังคับให้เรา
พอมาได้สติอีกทีเนี่ยมาเห็นแล้วว่า
เขาเนี่ยบังคับให้อมค่ะ
ยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
อืมไม่ได้
แต่ว่าเหมือนแบบเรากึ่งหลับกึ่งตื่นก็แบบพอรู้บ้างพอมีสติบ้างไม่มีบ้าง

เอางี้เอางี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ไอ้เรื่องดีเทลการทำอนาจารย์รายละเอียดต่างเนี่ย
ว่าเดี๋ยวทางตำรวจเขาต้องสืบทราบกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะเพราะว่าทางตำรวจสพเสนาเนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าทั้งสองก็ได้พาผู้ปกครองมาเจรจาร่วมกัน

โดยฝ่ายหญิงยังไม่แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะคะ

แต่เดี๋ยวจะเชิญทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งอืม ครับ
ก็ถือว่าถูกทำอนาจารย์ชัดเจนอะ
น้องเขาก็เป็นผู้เสียหายจึงไปขอความช่วยเหลือ
เดี๋ยวเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรก็ติดตามกันอีกทีนะคะ
งั้นก็ต้องฝากเตือนจริงนะโดยเฉพาะผู้หญิง
ถ้าเป็นไปได้เวลานั่งรถตู้แล้วเห็นว่ารถตู้คนมันน้อยเนี่ย

นั่งที่คนจะเห็นตรงประตู
แต่ข้างหน้าก็น่าห่วงเหมือนกันนะ
ข้างหน้าที่นั่งกับคนขับอะ

เออแต่อย่าไปถึงขั้นอยู่หลังสุดแบบนี้

ค่ะเอาก็ฝากแล้วกันใครจะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัย ครับใช่ครับ
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นบนรถตู้เหมือนกันครับ

ปกติจะนั่งได้สิบเอ็ดคนสิบสามคน
แต่ว่ารถตู้คันนี้ฮะอัดไปสิบห้าคน
พอผู้โดยสารบอกว่าพี่มันอันตรายนะ
กลับโดนรถตู้บอกว่าขู่ถ้าปากดีแบบนี้ลงไปเลยครับ เขามีสิทธิ์อันให้หนูลงปะคะหนูถามแน่ เพราะว่าไปไม่ทันเข้าใจบ่ ไปไม่ทันคนอื่นหนูไม่ซีเรียสแต่หนูอะค่ะหนูเห็นใจคนอื่น ก็จอดเอาหนูลงพี่ไม่เกี่ยวนะ ให้ลงเสร็จปุ๊บน่ะ ถ้าจะเปลี่ยนหนูไปรถคันอื่นน่ะ กรุณาดูด้วยนะคะว่า
นั่งได้ไหมไม่ใช่เอาไปแล้วเอาไปอัดคันอื่นนะ เนี่ยฮะมีการจะไล่ผู้โดยสารลงแบบนี้มันได้เลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเล่าแบบนี้ภาพในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะฮะ
เพราะว่าถ่ายในรถตู้โดยสารคันหนึ่ง
ก็เลยขอเล่าให้ฟังแบบนี้คือเจ้าของคลิปกับเพื่อนเนี่ย
เขาบอกว่าเขานั่งรถตู้โดยสารจากจังหวัดศรีสะเกดครับ
เพื่อจะเข้ากรุงเทพปกติฮะกฎหมายเขากำหนด
ให้นั่งได้ไม่เกินสิบสามที่นั่งเพื่อความปลอดภัย
แต่รถคันนี้ฮะเขาบอกว่าอัดกันมาสิบห้าที่นั่งครับ
โอ้โหยังกับปลากระป๋องแล้วก็ยังมีเมียของคนขับ
นั่งข้างหน้าอีกคนหนึ่งเจ้าของคลิปฮะ
เขาก็เลยไปทักท้วงบอกพี่แบบนี้มันไม่ได้นะ
เสร็จแล้วทำยังไงต่อถูกโชเฟอร์ฮะบอกเฮ้ยเนี่ย
ถ้าไม่พูดแบบนี้ลงไปเลยโอ้โหก็เลยมีปากเสียงกันนะฮะ
แล้วก็โตเถียงกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้ลงนะ
เจ้าของคลิปกับเพื่อนเนี่ยก็เลยอัดคลิปซะเลยนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของคลิปเขาก็ไปถึงจนกรุงเทพนะฮะ
แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์เห็นว่าแม้จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จริง
ผู้โดยสารเยอะแล้วก็รีบเดินทาง แต่ว่าทำผิดกฎหมายแบบนี้เป็นอันตรายมากนะครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรยอมรับแล้วก็ไม่ควรเกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลเลขทะเบียนรถตู้คันนี้เอาไว้นะครับ
ฉะนั้นทางขนส่งก็คงจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ยากนะครับ
ครับ แต่ก็ต้องเนาะใจเขาใจเรานะฮะเพราะว่าผู้โดยสารบางทีถ้าอัดมาเยอะๆเนี่ย
แล้วบางทีเขาไม่ได้นั่งเขาอาจจะเมื่อยได้นะครับ

อันตรายด้วยเวลาเบรกอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่ว่าต้องฟังความทั้งสองด้านนะ

เช่นเดียวกับข่าวมันก็มีสองด้านเหมือนกันคุณผู้ชมครับ

อายุห้าสิบหกปีที่ใช้ชีวิตรักกับคุณครู

ห้าสิบสอง ทั้งคู่รักกันปกติดีแหละครับ

เพราะว่าตัวเองก็เปย์ให้เยอะแล้ว อืม
รักกันแบบนี้จะขอเงินคืนได้ไหมไปลองฟังเสียง

นายอุดมสนิทงามฮะอายุห้าสิบหกปี

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภอทุ่งใหญ่
ก็คบหากันมาอยู่กันมานานนะ
เท่าไหร่ฮะ สี่ปีครับ

จริงก็อยากจดทะเบียนนะคุณลุงเขาว่าอย่างนี้
ครับก็มีการเรียกเงินเรียกทองเรียกแหวน

มีธุรกิจทำเรื่องของน้ำดื่ม

แล้วตัวฝ่ายหญิงเองได้ขอคุณลุงเขาบอกว่า

เปิดคาแคร์และร้านเสื้อผ้า
ตอนแรกเนี่ยคุณลุงอุดมแกบอกอย่างนี้ว่า
ก็ให้เงินไปต่อเติมร้านนะ

ต่อมามีลงทุนธุรกิจทำน้ำดื่มอีกหมื่นเจ็ด

ลุงแกบอกว่าแกขายที่ดินสวนยาง

ลุงอุดมก็ไปกู้เงินทกศมาให้อีกสามแสน

แล้วยังให้ฝ่ายหญิงเนี่ย

หนึ่งถึงสองหมื่นบาทลุงบอกว่าให้ไปหมด
หมดแล้วจริงทั้งเงินและทรัพย์สินรวมถึงหัวใจโอ้โหรวม
รวมแล้วมูลค่าก็สามล้านลุงแกว่าอย่างนี้
แล้วทำให้ตัวเขาก็มีหนี้สินติดตัวเจ้าหนี้ตามทวงด้วยนะ
อย่างนี้อยู่กันไปอยู่กันมาอย่างที่บอกอยู่กันสี่ปีถูกไหม
ลุงบอกว่าสักพักฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
อุดมแกบอกว่าเจ็บป่วยด้วยเป็นต้อกระจกด้วยตาก็มองไม่เห็น
ถึงขั้นต้องใช้สิทธิ์สามสิบบาทเพราะว่าเงินหมดแล้ว
ลุงต้องไปอาศัยอยู่ที่ขนำในสวนยางไม่มีไฟฟ้าใช้
หลังจากไปทำเลเซอร์ดวงตาและพักฟื้นก็ติดต่อฝ่ายหญิงขอเงินใช้
แต่ฝ่ายหญิงปฏิเสธพร้อม บอกเลิกขอไปมีแฟนใหม่ครับคุณชิสา ทำไมอะโอ้
ลองฟังเสียงคุณลุงกันก่อนนะครับ
เอามาทำคนอื่นอยู่เด้อไม่อยากมันเที่ยให้เลย พอลูกกาให้อื่นก่อนเราต่อหุ้น ถ้าพี่วุฒิต้องจ่ายวันไหนก็บอกน้องจะคืนให้ ของทุกสิ่งทุกอย่าง
ฝ่ายคุณลุงแกว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปถามฝ่ายหญิงบ้างสิ
ที่เลิกกันไม่ใช่ว่ามีมือที่สามแต่ประการใดไม่ได้ไปมีรักใหม่อย่างที่ถูกกล่าวหาแต่ว่านาย
ถ้าในฐานะภรรยาก็ไปดูแลได้แต่ความที่ว่าเธอเองก็มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง เลยทะเลาะกัน ทะเลาะกันหลายครั้ง นั่นแหละครับคุณชีสาแล้วบอกอีกนะครับว่าช่วงแรกๆที่เลิกกันเนี่ยนายอุดมก็พยายามจะมาง้อนะ อืม อ๋อ ก็เลยต้องเลิกกัน
ตัวเธอไม่เอาแล้วไม่เอาด้วยแล้วไม่ขอคบต่อ ก็เลยโดนข่มขู่บอกว่าจะประจานให้เสียหาย มาบอกว่าเอ๊ะหลอกเอาเงิน
นู่นนี่นั่นเอาจริงครูเอมบอกอย่างนี้ว่าเงินเนี่ยใช้จ่ายด้วยกันนะทำมาหากินด้วยกันนะ
แล้วอยู่พอเลิกกันจะมาทวงคืนแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
แล้วเธอยืนยันว่าตอนที่นายอุดมป่วยไม่มีรายได้เนี่ยเธอช่วยนะ
ช่วยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
รวมแล้วเนี่ยตอนที่เธอจ่ายไปเองเนี่ยมันก็ไม่น้อยกว่าที่ลุงอุดมจ่ายให้เธอนะ
ไปลองฟังเสียงเธอพูดบ้างครับ ทุกอย่างพี่ต้องรับผิดชอบหมดเหมือนค่าชงค่าแชร์อะไร
พี่ต้องรับผิดชอบหมดน้องแล้วก็สุดท้ายน้องคิดดูพอเอาพอว่าแกกลับไปอยู่บ้านแกมาทวงทุกอย่างคืนมันค่ะนี่คือตามความเป็นจริงแกมาทวงทุกอย่างคืนคนเรา
ด้วยกันมาสี่ปีตัวเองไม่มีรายได้ ตอนดีๆกันแกก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ได้ทั้งนั้นไม่ได้ขอนะแกเสนอให้แกให้มาเองไม่ได้ไม่เคยขอแก

แต่พอแต่พอเหมือนกับว่าพอจบกันพอแกไปอยู่บ้าน
หลอกเงินบอกอย่างนี้นะครับว่ากิจการคาแคร์นายอุดมเนี่ย
ลงทุนช่วงแรกก็จริงแต่แม่น่ะหาเงินมาสมทบด้วย
ค่ะตัวเขาเองลูกชายน่ะก็ดูแลธุรกิจแล้วก็ได้เงินเดือนเนี่ย
เดือนละหมื่นห้ารายได้ผลกำไรทั้งหมดนะฮะ
แม่และนายอุดมก็แบ่งกันใช้ตามภาษาผัวเมียก็ไม่เห็นจะมีอะไร
แต่ช่วงหลังฮะนายอุดมบอกว่าแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว
ก็ส่งให้เขาเนี่ยลูกชายของครูเอ็มที่เป็นลูกกับสามีคนเก่า
ช่วยดูแลต่อ แล้วตัวลูกชายเนี่ยนะฮะลูกชายครูเอ็มเนี่ยนะฮะ อืม
ก็เลยอยากจะฝากบอกไปว่าลุงอุดมเลิกตามราวีหรือประจานแม่ได้แล้ว
เลิกกันนานแล้วอย่ายุ่งกันเลย
ส่วนเรื่องเงินลูกเขาบอกแบบนี้แฟร์แมนเลยนะ
รับปากไว้แล้ว เดี๋ยวจะนำธุรกิจคาแคร์เข้าธนาคาร
แล้วนำเงินไปคืนให้กับลุงอุดมสองแสนบาท
โอเคไหมโอเคไหม เออถ้าโอเคก็รอหน่อยแล้วกัน
ถูกต้องรอหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงของการดำเนินการครับ
เงินเป็นแสนนะเนาะบางทีก็ต้องใช้เวลายิ่งคนทำธุรกิจ
ก็ต้องใช้เงินหมุนด้วยเหมือนกันนะคะยังไงก็ขอให้
ปัญหาที่มีอยู่คลี่คลายกันไปได้แล้วกันนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยทำงานประจำนะคะ
ช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่พอดีว่าคุณแม่อายุมากแล้ว
เธอก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะกลับไปที่บ้าน
ไปถอนผมงอกเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้น่าสนใจเลยค่ะ
ถอนผมงอกนี่แหละค่ะคุณชนะคุณ
โอ้โหรับถอนงอก

เนี่ยถอนงอกถอนงอกใครว่าไม่ดี
ดีนะคะมีรายได้ให้กับเธอด้วยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคือคุณสุกัญญาบุญช่วยอายุสามสิบเก้าปี
ขึ้นป้ายใหญ่เลยนะคะบอกรับถอนหงอก
นี่ใครผ่านไปผ่านมาแถวบ้านเนิน
สะอาดตำบลท่าตานอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย
เห็นแน่นอนนะคะและเธอก็ยังได้ปรับปรุง

ร้านทำผมเห็นไหมมีเตียงสระด้วย

ให้บริการอย่างดีคือนอกจากถอนผมงอกให้แล้วนะยังมีการแบบสระผมให้ด้วย
ถ้าถอนแล้วมันก็ต้องรู้สึกว่าอยากจะสบายหัว

ถามหน่อยว่าเรื่องราวเป็นมาไงเล่าให้ฟังหน่อย
คุณสุกัญญาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ทำงานประจำนั่นแหละ
เป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชนมาห้าปีค่ะ
แต่ว่ามีเหตุต้องลาออกเพราะว่าคุณแม่อายุแปดสิบห้าปีแล้ว
คุณแม่ก็อายุมากแล้วชะลาแล้วนะคะและยังมีโรคประจำตัวด้วย
เธอก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูว่า
จะมีอาชีพอะไรที่ถ้าอยู่บ้านแล้วยังทำได้ด้วย
ปรากฏว่าอาชีพถอนผมงอกนี่แหละสะดุดตาเธอค่ะ
บอกเออน่าสนใจเพราะลงทุนน้อย
และที่สำคัญคือตัวเธอน่ะชอบถอนผมงอกอยู่แล้วค่ะคุณ

เพราะว่าแม่เนี่ยใช้ให้ถอนผมงอกตั้งแต่เด็ก

เธอก็เลยอะมาเปิดถอนผมงอก

มีลูกค้ามาใช้บริการต่อเนื่องเลยนะ

ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะนอนถอนหรือจะนั่งถอน
แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความถนัดเลย

บางคนผมขาวเยอะหน่อยก็ใช้เวลาถอนนานหลายชั่วโมง
มีถึงขั้นหกชั่วโมงก็เคยทำมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะนั่งถอนผมงอกหกชั่วโมง ใช่

เขามีความเชี่ยวชาญเขามีเทคนิค
แล้วบางท่านเป็นผู้สูงอายุก็อาจจะผมขาวมากหน่อย

และทราบซึ้งดีกับผมหงอกที่มันขึ้น
เพราะฉะนั้นอยู่พิศนุโลกบ้านคุณด้วย
คุณลองหาโอกาสไปใช้บริการกับน้องเขาดู
ถ้าน้องเขามาถอนหัวงอกผมแล้วก็

ไม่เหลือผมบนหัวแล้วล่ะครับ

ไม่ได้ของปลอมแต่ย้อมมาครับ
ผมผมพูดทำไมเนี่ยผมพูดทำไม

ผมเคลิ้มผมตอบหมดเลยอะ

คุณสุกัญญาบอกว่าที่ทำได้คล่องแคล่วแบบนี้

เธอจะรู้ว่าเทคนิคการแหวกผมยังไง
หยิบเส้นไหนให้มันถูกต้องและรวดเร็ว

แต่ว่าต้องบอกว่าฝึกฝนมาด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการรับจ้างถอนผมงอก
บอกว่ามีทั้งให้ลูกค้ามาที่บ้าน
แต่ว่าต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าลูกค้าอยู่ในระยะพื้นที่แบบไม่ไกลมาก
เธอก็สามารถไปบริการนอกสถานที่ได้

เพราะว่าคุณแม่อายุมากเธอก็ต้องดูแลแม่ด้วย
ดังนั้นก็เลยมีแผนว่าเดี๋ยวอนาคตนะ
จะขยายกิจการให้ลูกสาวของเธอ
ไปเปิดร้านถอนผมงอกในตัวเมืองด้วยค่ะคุณ

อาชีพแบบนี้เนี่ยหลายคนเอาไปทำ
แล้วประสบความสำเร็จถึงขั้นที่ว่าเช่าห้องเช่านะ

คุณยังไม่มีคุณไม่เข้าใจหรอก สักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจ
สัก วันคุณ จะเข้าใจเรื่องแบบนี้ พูดแล้วคันเลยเนี่ย อุ๊ย คันหัว คันเลยค่ะคุณ เออนะอะจากเรื่องผมหงอกใครมีลูกเล็กๆต้องดูฮะเพราะว่าลูกชายคนนี้เขาไปเล่นรถบังคับแต่เล่นที่ไหน
ไม่เล่นไปเล่นตรงนี้ครับ บอกแก้มเบ๊ แม่ของเราร้องเลย ลูกเอาเรื่องบังคับมาใส่ ไอ้คิดคิด มึงว่า โอ้ หัวเราะทั้งน้ำตา ไปตามคนที่ถอนผมหงอกเมื่อกี้มามามาช่วยพี่คนนี้เลย เออ
เล่าแบบนี้ว่ารถคันนี้ขึ้นไปบนหัวคุณแม่ท่านนี้ได้อย่างไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกชายคนเล็กเนี่ยเขาเล่นรถบังคับ
ตอนแรกเนี่ยก็เล่นแค่แบบเอาไปไถเนาะ

เหมือนแบบว่ารถหัวคุณแม่เป็นสนามแข่งรถ
ขึ้นเนินหน่อยลงเขาลงอ่าวลงแอ่งก็ว่ากันไป
เสร็จแล้วเท่านั้นไม่พอคุณลูกเขาเปิดสวิตช์ นี่

เล่นแบบนี้พอเปิดสวิตช์เท่านั้นแหละ

เสร็จแล้วล้อมันก็เลยไปพันอะเนาะถ้าผู้ชายยังไม่เท่าไหร่

ไอ้รถคันนี้จะได้ไม่มาวุ่นวายบนหัวฉันอีก

แต่ว่าผมเนี่ยก็น่าจะโดนหลุดล่วงไปบ้างนะฮะ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคุณลูก
ใครที่มีลูกเล็กก็ต้องดูนะครับ
นะนี่ อย่างว่าเนี่ยลูกเขาก็อยากจะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะ
ก็จริงนะเขามาเกาะแกะเล่นกับเราอะไรอย่างนี้
แต่บางอย่างมันก็ต้องแบบต้องห้ามเหมือนกันต้องดูดี
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นอุบัติเหตุเจ็บซะเปล่านะคะ
เจ็บไหมคะ ไปถอนงอกแล้วล่ะ คันหัว
เอามาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าลืมอะไรก็ลืมกันได้
แต่ถ้าลืมมือถือไว้บนหลังคารถแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันพัง
แล้วยังโชคดีไปเจอคนใจดีพลเมืองดีมาช่วยไว้ได้ทันครับ
โอ้โห บางคนดูคลิปนี้แล้วไม่ทันได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือ
สนใจเพลงก่อนค่ะ ใช่เต้นตามใหญ่เลย
เอาแต่อย่างนี้เล่าให้ฟังฮะเห็นไหมมือถือเราวงกลมเอาไว้
อยู่บนหลังคารถจริงวางไว้อย่างนั้นแล้วไม่รู้นะว่าลืมตั้งแต่ตรงไหน

ใช่เคราะห์ยังดีว่ามันยังอยู่ตรงนั้น
ถ้าหล่นไปเนี่ยโอ้โหแตกเสียหายเลยอะ

ใช่ครับคนที่เขาขับตามหลังมาเขาเห็นแล้วรถคันนี้มีอะไรแปลกปลอมอยู่บนหลังคารถ
ก็เลยจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปช่วยบอกคนขับบอกพี่
พี่พี่ลืมมือถือไว้บนหลังคารถนะครับแล้วก็หยิบให้กับพี่คนขับ
ผมว่านะตอนแรกคนขับเขาน่าจะตกใจนะ
อยู่ดีมีคนมาเคาะอะ มีคนมาเคาะกระจกข้างอะ
แต่นี่พี่เขามาดีมาช่วยพลเมืองดีขอปรบมือให้

เพราะการลืมของบนรถไม่ใช่แค่คนนี้ที่เคยลืม

ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟแก้วกาแฟ
แก้วน้ำกระเป๋าตังค์
เคยลืมอะไรหลายอย่างไว้บนนั้นเพราะบางทีเราถือของหลายอย่าง ใช่ เราก็เลยต้องวางไว้ก่อน แล้วพอเราเข้ารถปุ๊บ ไปเลยจ้ะ ใช่เป็นอย่างนั้นจ
เป็นอาการของ ผู้สูงอายุคุณคุณช็อกเลยเหรอ ช็อกเลยครับไม่คิดว่าคุณจะลืมอะไรได้ดี ใกล้แล้ว ผมใกล้แล้วผมใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นอัลไซเมอร์แล้ว ใกล้อะไรฮะ คุณอาการหนักจริงๆนะคะ อะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่น่ายินดีก็เป็นเรื่องที่มีการช่วยเหลือกันในสังคม เรื่องนี้ก็น่ายินดีค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้นะคะ เออ
การเก็บหอมรอมริบมากๆเก็บแบงค์ห้าสิบเก็บแบงค์ร้อยครบปีได้เป็นแสนเลยค่ะ คุณผู้ชมน่าจะได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่ เช้าแล้ว ล่ะมีการ โอ้ โห

โลกโซเชียลเพื่อชื่นชมเธอคนนี้มากมาย ค่ะ เดี๋ยวนะ แบงค์ห้าสิบ สีฟ้าเหรอ เฮ้ย ใช่ค่ะ เนี่ยรวบรวมมาเป็นปึกๆแบบเนี้ยค่ะนับรวมกันสองแสนกว่าค่ะ อะเอาไปดูหน่อยว่ามีเทคนิคเคล็ดลับยังไงและเธอเป็นใครนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะเป็นแม่ค้านะ ว้าว
เป็นแม่ค้าร้านขายไก่สดน้องอั่งเปาไก่สดนั่นเองค่ะ ชื่อคุณปรินตราศูนย์กลางหรือว่าคุณเปิ้ลอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะเป็นชาวตำบล ครับ
เออเก็บเงินยังไงได้ขนาดนี้เธอบอกว่า งั้นเริ่มเลยค่ะหนึ่งมกราคมปีหกห้าเนี่ยนะคะ ขอเคล็ดลับหน่อย
ปีที่ผ่านมาจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเธอเริ่มเก็บเงิน

และเลือกเก็บเฉพาะแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ร้อยนะ

เพราะว่ามันเป็นแบงค์ที่มีราคาไม่มากหรือน้อยเกินไป

แล้วมันก็บางทีไม่ได้หาง่ายด้วยนะ
ก็นิยมเก็บแบงค์นี้นะคะ

อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท
มีแบงค์ร้อยเนี่ยรวมอยู่ด้วยสองหมื่นบาทนะคะ

คือเธอก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่าวันหนึ่งจะต้องหยอดเท่าไหร่อะไรยังไง

แล้วแต่วันว่าวันนั้นขายได้เยอะ
แล้วขายแล้วได้แบงค์ห้าสิบเยอะน้อยอะไรก็ว่ากันไปถูกไหม
ถูกต้องแต่ว่ามีวินัยในการเก็บคือเก็บทุกวัน
ซึ่งเงินที่ออมได้ในปีนี้นะคะ

เพราะว่าปีที่แล้วเธอนำไปใช้หนี้ธนาคาร
แต่พอปีนี้นะเธอบอกหลุดหนี้หมดแล้ว
เธอก็จะนำนี้ไปใช้ให้เป็นรางวัลชีวิตบ้าง
พาครอบครัวไปเที่ยวไปทำบุญซื้อของที่อยากได้
ส่วนหนึ่งก็จะนำไปฝากธนาคารเอาไว้นะคะ
โดยในปีใหม่นี้ปีหกหกนี้ค่ะเธอบอกว่าเริ่มแล้วนะ
หยอดเงินเก็บใส่ถังแล้วค่ะ
วันนี้วันที่ห้ามกราคมใช่ไหม

เก็บแบบนี้ทุกปี
เพื่อที่จะเอาไว้ให้ลูกใช้ในอนาคต
แต่เป็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยก็เก็บถังน้ำนั้นดีนะ

เพราะตอนไม่เป็นข่าวคนหนูก็ไม่รู้เห็นถังน้ำก็เดินผ่านเดินผ่าน
อแต่พอตอนนี้รู้แล้วอาจจะเป็นที่สนใจ

ซึ่งพี่เปิ้ลบอกนะคะว่าทุกครั้งที่เก็บเงิน
เมื่อครบปีแล้วเปิดฟ้าออกมาจะรู้สึกตื่นเต้น
แล้วลุ้นทุกครั้งว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะคะ
หลังเปิดออกมานับเงินเนี่ยได้ถึงสองแสน

แล้วที่ผ่านมาก็มีคนมาขอเคล็ดลับวิธีการออมเงินอยู่เสมอค่ะ
เธอก็แนะนำแบบนี้แหละว่าออมเท่าไหร่ก็ตามอยู่ที่เรา
ไม่ต้องกำหนดว่าวันละห้าสิบวันละร้อย
เท่าไหร่ก็ได้หยอดไปเถอะไม่ต้องสนใจ

ถือว่าช่วงนาทีนั้นเป็นช่วงนาทีที่ทำให้เราเหมือนกับได้รางวัลมากกว่า

ได้ลุ้นดีกว่าว่าสิ่งที่เราพยายามสะสมมา
เก็บหอมรอมริบมาเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะคะ

ลองเปลี่ยนเป็นแบบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยดูไหม

เหรอแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นเก็บอย่างอื่นได้ไหม
คุณจะไม่เก็บเงินแล้วคุณจะเก็บอะไรล่ะคะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วละแต่อุ้ยไปข่าวต่อไปแล้วไปข่าวต่อไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วข่าวอะไรข่าวอะไรต่อเร็วเร็วเร็ว
นี้ก็เป็นเรื่องของการเก็บเหมือนกันลูกคนนี้เขาเก็บ
ซื้อของให้พ่อแต่พอผ่านไป
ยี่สิบสอง ปี ของชิ้นนี้มีมูลค่ามาก
นะครับ ประมาณสิบสาม มีซื้อให้พ่อตั้งแต่ตอนเราอายุสิบสี่ ยี่สิบยี่สิบกว่าปี ตอนนี้เราอายุสามสิบหกปี ยี่สิบสองปียี่สิบสองปี โอ้โห ซื้อให้เพราะว่าฉลองที่พ่อเลิกกับแม่ เนี่ยฮะ เอางี้เลยเหรอ

เหล้าแบรนด์นี้พอคือเวลามันผ่านไป

ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เออเนี่ยคุณผู้ชมครับเล่าอย่างนี้คือของขวัญปีใหม่เนี่ย
อันนี้เป็นของขวัญเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว

สแตมทุกอย่างอยู่ครบครับ
ซึ่งของขวัญชิ้นนี้ลูกสองคนนี้เขาบอกว่า

แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นราคามันเท่าไหร่

เพราะว่าของชิ้นนี้เขาซื้อให้

ไปคิดตามต่อแล้วกันมันเกิดอะไรขึ้น
แต่พ่อกลับบอกว่าไม่ใช่เหตุผลนี้

แต่ลูกสองคนเอาของขวัญชิ้นนี้มาให้

แต่นอกจากนี้พ่อยังบอกอีกว่าไม่ได้ลืม
แต่ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจเก็บไว้

ของขวัญปีใหม่เขาไม่ให้เหล้ากันแล้ว

แล้วอย่างนี้ลูกให้เล่าจะยังไง

ก็เป็นเรื่องของบ้านเขา
เป็นเรื่องที่เขาคุยกันแล้วเขาแฮปปี้เขาลงตัว

เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปคงไปให้เป็นของขวัญปีใหม่

เดี๋ยวก็จะหาว่าเราไม่ให้กินเหล้าไปอีก

ก็คือทานได้แหละในโอกาสที่เหมาะสมนะคะ

ให้ดีด้วยเนาะ ใช่ครับค่ะ
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างคุณชนะ

ไอ้ยะแม่ค้าลืม
เศร้าจนต้องเป็นภาพขาวดำเลยเหรอ

แล้วก็มี ถุงน้ำซอสน้ำจิ้มอะไรเล็ก

ก็คือพริกและกระเทียมและน้ำจิ้ม

ถ้าผมเป็นผมนะ

โปรตีนหลัก โปรตีนหลักในจาน
มันหายไปแล้วมันหายไปได้ยังไง

เบนจมาสมูลด้วยนะครับ
เสิร์ฟแบบนี้ลูกค้าเครื่องจริง

คุณหิวใช่ไหมแนะนำไปกินร้านนี้
ของทอดกินแบบรองท้องก่อน

ติดตามในช่วงสบัดรอบกรุง
ว้าว

ร้านรถเข็นแบบนี้แหละคุณบอกเลยนะว่า

เออหิวแล้วก็ต้องไปกิน

ชื่อว่าร้านลุงบินของทอด
ลุงบินของทอดนะตั้งอยู่ในซอย
กีฬากรุงเทพมหานครนี่เองนะคุณดูค่ะมีเกี้ยวทอดมีไข่ที่เป็นไข่นกกระทา
ห่อเกี้ยวทอดมีหอยจ้อมีเห็ดทอดมีพวกฮอตดอกอะเอออร่อย
ที่มีไอ้เห็ดเข็มทองใช่ไหม เห็ดเข็มทองทอดใช่ไหม ใช่ ค่ะ
อันนี้ดี นะเคี้ยวไปกรุบกรับกรุบกรับอเด็ดอร่อยมากมาย
ถูกใจคนชอบของทอดแน่นอนครับขายในราคาไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะคะ
คุณผู้ชมไม่แพงไม่แพงก็ซื้อง่ายขายคล่อง
อิ่มกินสบายแล้วเนี่ยค่ะพวกไส้กรอกแดงอะกินตั้งแต่เด็ก
ใช่ไหมโตแล้วยังกินอยู่เลย ก็ยังติดใจอยู่นะคะหรือว่าเป็นพวกลูกชิ้นสาหร่ายทอดแบบนี้นะคะ
แล้วแต่จะแบบชุบแป้งก็ได้ไม่ชุบแป้งก็ได้แต่ว่าร้านนี้เขาทอดแบบกรอบจริงเลย
ดูนี่ดูนี่โอ้โหเขาบอกว่ากรอบยันไม้เลยนะ โอ้โหคุณเป็นปลวกแล้ว
ไม่ไม่ต้องกินไม้เขาทอดสุกร้อนก็จริงก็เออก็ไม่ต้องกินก็ทิ้งไป
นะคะใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสตามเธอคนนี้ไปแล้วก็ตามไปได้นะคะที่ร้านลุงบินของทอด
ลองตามไปดูนะจ๊ะเผื่อที่จะได้กินของทอดอร่อยอร่อยสบายใจ นี่ฮะ ผมคิดนะ
ฝันด้วยว่าอยากจะตามคนคนนี้ที่เขารีวิวเนี่ยตามไปกินกับเขาด้วยเหมือนกันนะ
เพราะพอกินทีแล้วแบบโอ้โหน่าอร่อยจริง
เกี้ยวเนี่ยไม่ไม่ห่อไข่นกกระทาห่ออะไรฮะคุณชิสา

อ้าวไม่ได้เหรอ ได้ไหม
ห่อผักอะห่อไส้กรอก ห่อไส้กรอก

นี่ฮะจากมีการแชร์ข่าวนะฮะว่าโอ้โหที่เกาหลีเปิดรับแรงงานเก็บกะหล่ำ
ทางกรมจัดหางานกระทรวงแรงงานครับ
เขาได้ออกมาชี้แจงว่าการโฆษณาจัดหางาน
เชิญชวนหาคนไปทำงานผ่านสื่อโซเชียล
ซึ่งไม่มีรายละเอียดไม่มีชื่อบริษัทจัดหางาน
ไม่มีตำแหน่งไม่มีคุณสมบัติไม่สามารถทำได้นะครับ
เนื่องจากฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจัดหางาน
และคุ้มครองคนหางานนะครับซึ่งมีความผิดตามมาตราหกสิบหกนะครับ
ทั้งนี้ขอให้ผู้ที่สนใจนะอยากจะไปทำงานต่างประเทศ
ตรวจสอบข้อมูลของบริษัทให้ถี่ถ้วนก่อน
เพื่อปกป้องปกป้องนะฮะไม่ให้คนหางานหรือนายจ้าง
ถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพได้นะครับ
ไงคนชอบไปทำงานเกาหลีกันเยอะ

นะแต่ว่าคุณต้องเช็คข้อมูลให้ดีไม่งั้น
เดี๋ยวถูกหลอกเสียหายเสียเงินเสียใจนะจ๊ะ
ต้องไปให้ถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุดครับ

คุณผู้ชมครับไปดูในค่ายทหารหน่อย
ต้องบอกว่าเวลาที่เราเป็นอาหารเนี่ยแน่นอนก็ต้องห่างไกลแฟน

ทีนี้พี่ทหารเขาก็มีวิธีในการบอกรักส่วนจะบอกแบบไหนบ้าง

สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม ผมไม่

แต่คุณคนเดียว แวะตาเย็บยอ

แต่หนูคนเดียว ไม่ได้ละ
กูรักมึงคนเดียว

สกิดยิ้ม

Only you. อาจารย์ยอดไม่ได้รักเจ้า อาจารย์ยอดรักน้องคนเดียว ไอ้ไม่ได้ฮักไผเลยไอ้ฮักแต่น้องคนเดียว พี่ไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้อง ถูกใจ ลีลาแต่ละ
นี่คุณชนะเห็นบอกว่า

ใช่ไหม อาจารย์ไม้ร่มเนี่ย

แบบของเขานี่ก็โอ้พี่ไม่ได้
เจ้าพี่ไม่ได้รักเจ้า
แต่น้องรักแต่น้องอะไรอย่างนี้ อันนี้คุณ

ชอบอาจารย์จะทำอย่างนี้ ซึ่งพ่อหนุ่ม

คนอื่นข้างหน้าหมดเลย ปิดท้ายแบบฟินาเล่ เรียกว่าคน
สุดท้ายเป็นตัวฮาตัวปิดโอ้โหฮาจริง

โบ้นะครับ อะพาไปดูเรื่องต่อไปนะฮะ ค่ะ

ไปดูครับ ว้าว โอ้โห นี่ นี่เป็น ไงฮะ โอ้ นี่ โดน อุ้ม
ไปเลยค่ะ บริการถึงที่ครับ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
ที่ให้หนุ่มหล่อเนี่ยมาอุ้มไปนะแล้วก็ไปปาโอ้โหเรียกได้ว่าน้องเนี่ย
เขินจนตัวเป็นเกลียวเลยล่ะครับ ลูก
ลูกเขาเขินหรือว่าแม่เขาเขินกว่าคะ
นั่นน่ะสิ เออน่าจะทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เอาจริงแล้วเนี่ย
แต่ว่าลูกผมก็เป็นนะฮะเวลาเจอผู้ชายหล่อผมชอบเข็นลูกไปสนามเด็กเล่น

จะพาไปที่ไหนเดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้ครับผมจะพาไปนครนายกนะฮะซึ่งจังหวัดแห่งนี้เนี่ยมีสถานที่แปลก
และคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่เคยไปเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะพาไปตะลุยไปบุกป่าคุณผู้ชมครับ
โอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในช่วง สะบัดทั่วไทย
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองนะครับ
ผมอยู่ที่ตำบลศรีกะอางจังหวัดนครนายก
พูดถึงนครนายกมักจะนึกถึงน้ำตกแต่ว่าผมวันนี้จะพามาเดินป่าครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไปหาไกด์กันก่อนนะครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่ครับผู้ที่จะมาเป็นไก่
เป็นไกด์ให้เรานะครับ คือพี่เจี๊ยบนั่นเองใช่ไหมครับ

เวลาที่เราจะขึ้นไปที่เขาหัวหมวกเนี่ยเราต้องขึ้นไปยังไงฮะ

ก่อนจะไปถึงเขาหมวกก็จะมีต้นไม้ใหญ่
พอหลังจากต้นไม้ใหญ่เสร็จปุ๊บก็จะไป
ต้นมะพร้าวเขาเรียกว่ามะพร้าวท้องป่อง
ถึงเขาหมวก ก็จะมีภาพเขียนโบราณ อืม

หลักๆก็ไม้โพครับให้ดูครับ อ่าอ่า

สำหรับพยุงตัวเวลาเดินขึ้นเขา

ชึบ อ่า หูยนุ่นเห็นแล้วคุณผู้ชม
เห็นไกลแล้วแต่ว่าอยากดูใกล้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราเริ่มเดินจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ

สมมุติว่าเราหลงแล้วมันไม่มีสัญญาณมือถือ

หลักเลยคือยึดลำน้ำเดินตามลำทานลงไป

นี่ครับนี่คือวิธีสังเกตนะครับไป
ระหว่างทางเห็นพี่เจี๊ยบบอกจะพามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคืออะไรฮะ

เดี๋ยวนะฮะ อันนี้มันคืออะไรครับพี่เจี๊ยบ

แปลกมากเลยนะครับเดินมาก็จะเห็นแต่ต้นไม้ปกติ
แต่ต้นนี้เนี่ยสะดุดตามากจริงนะครับ

โอ้โห ใหญ่มากครับ
พี่เจี๊ยบครับอันนี้คือต้นอะไรฮะ

จะเกือบเกือบร้อยอะครับเพราะว่ามันอยู่มานานแล้ว

น่าจะเกือบเกือบร้อยเมตรอะครับ แต่ฝั่งโน้นก็มีเป็นโพรงนะ สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ นี่ครับ
เนี่ยฮะ จุดต่อไปเป็นจุดอะไรครับ เขาหูหมวกครับเนี่ยคือไฮไลท์ที่นี่แล้วครับ โอ้โห ใหญ่มาก ถึงเลยฮะเขาหัวหมวกมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเหรอครับพี่

ลักษณะเด่นของหินก้อนนี้ฮะมีลักษณะเด่นยังไงบ้างครับพี่

หินตั้งที่มินเมอยู่ที่หน้าผาที่เอียงอะครับ
แล้วก็มีหินก้อนเล็กเทินอยู่บนหัว

เป็นที่มาของชื่อว่าเขาหัวหมวก

น่าจะประมาณเจ็ดร้อยเมตรอะครับ
เห็นบอกว่าที่นี่มีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจใช่ไหมครับพี่

ภาพเขียนโบราณอยู่ฝั่งซ้ายของหินก้อนนี้ครับ

วิสีอะมันมีความเป็นโบราณอะ
ผมว่าน่าจะหลักหลักพันปีป่ะพี่
กรมศิลปากรเขามาดูอยู่ที่ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ปีครับ

บอกเลยว่าวันนี้มหัศจรรย์มาก
สถานที่แห่งนี้เขาหัวหมวกจังหวัดนครนายกสวยและวิวดีสุดเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่แห่งนี้สามารถมาได้อย่างไรบ้างครับ
ติดต่อมาที่เพจกลางเต็นท์ผานางดำได้เลยครับ

วันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะครับ
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมหมดเวลาของผมจุด้งแล้ว

ถ้ามีเวลาไปกันให้ได้นะครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยควันหลงปีใหม่
ปีใหม่เขาก็ให้ของขวัญกันใช่ไหมล่ะ
คุณยายท่านนี้ก็ได้รับของขวัญกล่องใหญ่สีแดงขนาดนี้
ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายคนก็ให้ของขวัญญาติผู้ใหญ่
ผู้สูงอายุที่เราเคารพนับถือใช่ไหม
เหมือนคุณยายสองท่านนี้ก็ได้รับของขวัญกล่องแดงกล่องใหญ่เลยค่ะ
เปิดมาเป็นอะไรคุณยายเนี่ยยิ้มปากฉีกเลยค่ะ
ว้าว

เออถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าได้ของขวัญกล่องใหญ่
แถมข้างในนี่มีเงินแบงค์ร้อยเยอะแยะไปหมดเลย
นับดูแล้วนะคะสุดท้ายเนี่ยค่ะทั้งหมดนี้มีห้าพันบาท
คุณยายทั้งสองนะคะคือคุณยายพาอายุเจ็ดสิบห้าปีและยายศรีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี

พอได้รับกล่องของขวัญแบบนี้แล้วโอ้โหยิ้มแก้มปริเลย
เอามือปิดปากอย่างนี้น่ารักทีเดียวนะคะ
โอ้โหน่ารักน่าชื่นชมจริงนะคะที่ได้รับของขวัญดีแบบนี้ในช่วงปีใหม่นะจริงครับ
ยังไงก็ขอชื่นชมนะเจ้าของคลิปด้วยค่ะที่นำภาพความน่ารักแบบนี้มาให้เราได้ชื่นชมกัน

นี่ฮะโอ้โหนะ

ถ้าอยากได้แต่ส่วนใหญ่อยู่ในฐานะคนให้ตลอดเลย
อีกไม่นานคุณก็จะเป็นผู้สูงอายุที่จะได้รับของจากลูกหลานแล้วแหละ

ค่ะลุงดูแลสุขภาพด้วยนะลุงนะ
แหละครับของขวัญที่ดีที่สุดก็คือเงินนะฮะ

เดี๋ยววันนี้เราลาคุณด้วยภาพน้องแมวนอนดมกุ้งครับ

ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ